ไปดูอีกที่หนึ่งเป็นงานประเพณีดีนะ

เดี๋ยวจะเข้าเข้าใกล้ช่วงเข้าพรรษาแล้วนะคะ
ก็เลยมีการเตรียมแกะสลักต้นเทียนกันอย่างยิ่งใหญ่เลยจ้า

วัดไหนแล้ว ก็วัดเดิมไง วัดไหนแล้ว
รู้แล้ววัดเดิมเราเล่าหลายวัดมากเลยตั้งแต่เราทำรายการมาเนี่ย

โอ๊ยหมายถึงชื่อวัดแต่ชื่อวัดเดิม

อยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา

แน่ เอ้าคุณผู้ชมคงจำชื่อได้วันนี้แน่แหละ
วัดเดิมแห่งนี้เขากำลังเตรียมจัดงานเทศกาลเทียนประเพณีเข้าพรรษา
อ๋อแห่เทียนพรรษา ใช่แล้วค่ะ
งานนี้จะไปต้องไปคุยกับคนนี้เลย
คุณพัชรพลดวงทองและคุณเกียรติศักดิ์ดวงทอง
สองพี่น้องที่เป็นช่างแกะสลักเทียนเนี่ยนะคะ
เขาก็มาร่วมแกะสลักในงานนี้นะคะ
เพื่อที่จะนำขบวนต้นเทียนไปแห่อย่างยิ่งใหญ่
คุณพัชรพลและคุณเกียรติศักดิ์ตอนนี้กำลังเร่งมือเลยค่ะ
มือก็แกะไปปากก็ตอบคำถามคำข่าวไปเนี่ยนะคะ
บอกว่าการตกแต่งขบวนเทียนพรรษานี่นะคะ
จะเป็นการตกแต่งขบวนเทียนพรรษาประเภทก่อแกะสลักเทียนใหญ่

คือเขาก็จะมีการแบ่งแยกประเภทกันด้วย

ส่วนความสูงเนี่ยห้าเมตร
กว้างสามเมตรแปดสิบเซนติเมตร

คนไปยืนเทียบแล้วโอ้โหต้องเงยหน้ามองเลยค่ะ
แล้วต้องใช้เนื้อเทียนมากถึงสิบตัน

ขบวนเทียนวัดเดิมเนี่ยนะคะเขาจัดสร้างอย่างยิ่งใหญ่
แล้วก็รายละเอียดประณีตสวยงาม
ลวดลายที่แกะสลักเป็นลายไทยนะคะ
ซึ่งก็เป็นลายไทยแบบประเพณีดั้งเดิมที่พัฒนามาแต่โบร่ำโบราณ
โดดเด่นรูปลักษณ์รูปทรงเฉิดฉายอลังการงานสร้าง
แล้วผสมผสานด้วยองค์ประกอบต่างๆที่พัฒนาต่อยอดให้ดูทันสมัย ครับ
แล้วก็มีเอกลักษณ์ของทางวัดเดิมนะ
คุณผู้ชมดูแล้วกันรายละเอียดเขามีเยอะจริง
ส่วนงานประเพณีแห่เทียนพรรษาเนี่ยจะจัดวันที่ หนึ่งถึงสี่ สิงหาคม
ที่บริเวณลานอนุสวรีเท้าสุรนารี
จะมีการจัดขบวนแห่เทียนพรรษาวันที่สองสิงหาคม
ก็เป็นงานใหญ่นะคะที่เขาจะจัดกันหลายวัดจะนำขบวนต้นเทียนมาแห่กัน
มีโอกาสก็ไปร่วมงานบุญนี้ได้
หลักจริงก็ที่จังหวัดอุบลใช่ไหม

แต่จริงในหลายจังหวัดของทางภาคอีสาน
เขาก็จะจัดงานแบบนี้ที่เป็นช่วงงานเทศกาลด้วย